ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีมังกร ความรัก คนโสดยังรู้สึกว่าโสดอย่างนี้ก็มีความสุขดี
ส่วนคนที่แอบมองคนอื่นเขาจะรู้ตัวรอรับรักได้เลย
คนมีครอบครัวยังไม่ใช่จังหวะที่จะมีทายาท
สุขภาพระวังอาการป่วยติดเชื้อต่าง
ระวังลื่นหกล้มหัวฟาดพื้นทำให้แขนขาหักภูมิต้านทานโรคลดต่ำลง
การเงินมีหมุนเวียนให้ใช้คล่องมือขึ้นจะได้ส่วนแบ่งกำไรปันผลจากหุ้น
ถ้าติดขัดผู้ใหญ่จะเข้ามาสนับสนุนลูกหนี้มาชำระหนี้
แต่ไม่เหมาะกับการเสี่ยงโชคทุกรูปแบบ
การงานจะได้ใช้ความรู้ความสามารถสร้างคะแนนนิยมหรือเครดิตให้ตัวเอง
นักการเมืองจะได้รับการยอมรับจากผู้ใหญ่และประชาชน ดูดวงแบบรายปักษ์กับอาจารย์อัมพรสำนักโหรอุตราศาสตร์ อ่านดวงฉบับเต็ม